แล้วก็ กราบเรียน พี่ๆสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ
สืบเนื่องจากได้มาร้องที่สถานีโทรทัศน์ช่องสาม
ในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน

ไปร้องที่กับผมในฐานะเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ

ที่ สิบแปด มิถุนายน ซึ่งขณะนั้นผมมีประชุมสภาอยู่ ต่อมาผมมีหนังสือ ไปถึงทางคุณประจักษ์ชัย นวรัตน์นะครับ

หลังจากนั้นแล้วทางทนายความของคุณประจักษ์ชัยก็มีหนังสือตอบกลับมา
โต้แย้งในการบอกเลิกสัญญา
เมื่อทางทีมกฎหมายของทางคุณประจักษ์ชัยโต้กลับมา
เราก็เชิญทางตัวน้องอาร์มแล้วก็ครอบครัวไปที่สำนักงาน

ว่าเมื่อมีการโต้แย้งสิทธิ์เกิดขึ้นก็ต้องเป็นต้องใช้สิทธิ์ทางศาล

หนูฟ้องอาจารย์ไม่ได้
เนื่องจากเอ่อเขาบอกว่าเขารักอาจารย์
จะยังไม่ฟ้องใดทั้งสิ้นหวังว่าสักวันหนึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยจะเมตตาเขา

วันที่ไปที่สำนักงานหลังจากมีการโต้แย้งเสร็จ

เราก็เอาตามความประสงค์ของน้องอาร์มและแม่
เดี๋ยวคุยกับน้องอาร์มเล่ามันความรู้สึกว่าทำไมถึงไม่ฟ้องอาจารย์ว่ารักอาจารย์อย่างไร
กระทั่งมีข่าวว่าน้องอาร์มไปร้องที่โรงพักวังน้ำเย็น
และถูกเชิญตัวลงมาและมีการทำบันทึกต่างๆ
เหตุการณ์มันเริ่มบานปลาย

กรรมเนี่ยเข้ามาช่วย ประสานงานต่างๆ ส่วนต่างๆ
แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน
ก็กลัว ถึงขั้นมีการฟ้องร้องกับคดีขึ้นสู่ศาล
ต่อมาก็มีการพยายามหาทาง
ติก็ได้พี่ทางพี่อัจฉริยะ แล้วก็คณะทำงานได้พูดคุยกัน
โดยมีพี่หนุ่มกรรชัยประสานงานทำอย่างไรให้ทั้งสองคน เข้าใจกัน
ทำอย่างไรสัญญาถ้าน้องอาร์มเห็นว่า รู้สึกว่าไม่เป็นธรรม
ทำยังไงขอความเมตตาจากอาจารย์ประจักษ์ชัย กระทั่งได้ข้อยุติ
สัญญาที่ที่มีขึ้น ก็มีการปรับแก้ไขใหม่ ยกเลิกสัญญาทั้งหมด
แล้วทำขึ้นมาใหม่ ด้วยความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย
คดีนี้ต้องเรียนกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จะเป็นคดีตัวอย่าง
เรื่องตัวอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันในสังคมของเรา
ทำอย่างไรถ้าเราเป็นนักร้องศิลปินนักแสดงถ้าเกิดแบบนี้จะทำอย่างไร
แต่เป็นความโชคดีครับในเรื่องนี้ที่อาจารย์ประจักษ์ชัย
ก็ได้เมตตาน้องอาร์ม ถึงยุติลงได้ด้วยดี ต้องชื่นชมอาจารย์ประจักษ์ชัยจริงๆ
ในเรื่องนี้แล้วก็ทางพี่บุญถาวรหรือพี่โถที่พี่อัจฉริยะบอก
ก็ก็ด้วยความเมตตา
ความรู้สึกหลังจากที่เราเชิญไปที่สำนักงานบอกว่าจะฟ้องไหม

ซึ่งเรื่องนี้ไม่เคยบอกกับใครเลยนะฮะ เล่าความรู้สึก
ตอนนั้นที่ยังไม่ฟ้องอาจารย์ เพราะว่าหนูก็ยัง
โอกาสจากอาจารย์แล้วก็ยังยังเคารพอาจารย์อยู่ค่ะ

ครับ ลงนามให้ ทนายความมี

โต้แย้งมาครับนี่คือใบตอบรับที่จะที่ส่งมาตรงที่รับประชัย
รัฐบาลไทยก็โต้แย้งมา นะครับ นี่ฮะ
ที่นี้ได้จากเด็กคนนี้ก็คือว่าความกตัญญูกตเวที
และรักอาจารย์ประจักษ์ชัยซึ่งไม่เคยบอกมาก่อน

อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ
คือวันนี้ ที่เชิญพี่ๆสื่อมวลชนมานะครับ แล้วก็ทุกฝ่ายมาที่เกี่ยวข้องมานะครับ
วันนี้นะครับผม ในฐานะเป็นตัวแทนที่ปรึกษากฎหมายของน้องอาร์มชุติมา
ได้ประสานกับทางพี่ประจักษ์ชัยนวรัตน์หรือพี่ประจักษ์นะครับ
โดยผ่านพี่บุญถาวรนะครับ ซึ่ง วันนี้เราได้มีการทำสัญญานะครับ
ศิลปินเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่ง เป็นการทำสัญญาระหว่าง
นางสาวชุติมาโสดาพักนะครับ กับพี่ประจักษ์นวรัตน์นะครับ
หรือพี่ประจักษ์ชัยนวรัตน์ นะครับที่เป็น คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะครับ
โดยทั้งสองฝ่ายนะครับมีข้อตกลงดังต่อไปนี้นะครับ
หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายตกลงยกเลิกสัญญาจ้างศิลปินนักร้องฉบับลงวันที่
นะครับ โดยทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันว่า เมื่อยกเลิกสัญญาต่อกันแล้ว ผลประโยชน์และค่าตอบแทน
ในการขับร้องเพลงเล่นดนตรี ทำงานที่เกี่ยวกับเพลงหรืองานเกี่ยวกับการแสดงของ น้องอาร์มชุติมานะครับ ให้ถือเป็นของน้องอาร์มชุติมาแต่เพียงฝ่ายเดียว นะครับ ข้อสอง นะครับ เมื่อยกเลิกสัญญาต่อกันแล้วนะครับ การแสดงคอนเสิร์ตของน้องอาร์มชุติมานะครับ
จะต้องไม่เอาสัญลักษณ์หรือนำลิขสิทธิ์
ในความเป็นตัวตนของค่ายเพลงไหทองคำ
ไปใช้ในการแสดงและแสวงหาผลประโยชน์ นะครับ
ข้อสาม น้องอาร์มชุติมานะครับ
ให้การยอมรับว่า คุณประจักษ์ชัยหรือคุณประจักษ์นะครับ
เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงผู้สาวขาเลาะ

ตามสัญญาโอนลิขสิทธิ์ฉบับลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกศูนย์ นะครับ

โดยถูกต้องและสมบูรณ์ชอบด้วยกฎหมาย
และน้องอาร์มจะไม่ให้สิทธิ์จะไม่ใช้สิทธิ์โต้แย้ง
ลิขสิทธิ์เพลงทั้งสามเพลงดังกล่าวข้างต้น
โดยมีกำหนดระยะเวลา เก้า ปีนะครับ
นับตั้งแต่วันเซ็นสัญญาฉบับนี้เป็นต้นไป

ถ้าการโอนสิทธิลิขสิทธิ์เพลงนะครับ
ถ้าไม่ได้มีการลงระยะเวลาให้ถือว่ากำหนดไว้สิบปี
เนื่องจากคุณประจักษ์ชัยเนี่ยใช้ไปแล้วหนึ่งปี
เหลือสัญญาอีกเก้าปีนะครับ
ข้อสี่ นะครับ
คุณประจักษ์ชัยนะครับ ยินยอมให้น้องอาร์ม

โดยได้รับค่าตอบแทนจากผู้อื่นได้นะครับ
ยกเว้นน้องอาร์มจะไปออกเทปใหม่นี่ไม่ได้นะครับ
ต้องได้รับความยินยอมจากคุณประจักษ์ชัยก่อน
โดยสามารถร้องเพลงทั้งสามเพลงนี้ได้นะครับ
ข้อห้า นะครับ

เมื่อครบกำหนดสัญญาตามข้อสามก็คือเก้าปี
สิ้นสุดลง เพลงทั้งสามเพลง
จะตกเป็นลิขสิทธิ์ของน้องอาร์มแต่เพียงผู้เดียว

จำหน่ายหรือโอนสิทธิ์เพลงตามสัญญาในข้อสามก็คือ
ทั้งสามเพลงนะครับให้บุคคลภายนอก

เป็นส่วนหนึ่งในการโอนสิทธิ์ให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับ
ซึ่งน้องอาร์มต้องรับรู้แล้วก็ถือว่าสัญญาฉบับนี้
มีผลตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ

ตกลงที่จะไม่ติดใจดำเนินคดีนะครับ

แล้วก็มีการยื่นฟ้องทั้งศาลแพ่งและศาลอาญา

โดยจะต้องไปทำการถอนฟ้องทั้งหมด
ภายในเจ็ดวันนับจากวันที่มีการทำสัญญาฉบับนี้
และไม่ติดใจที่จะใช้สิทธิ์เรียกร้องใดๆต่อกันอีกต่อไป นะครับ

ไม่ฝ่าฝืนประพฤติผิดตามสัญญาฉบับนี้นะครับ

ทั้งสองฝ่ายตกลงจะไม่มีการนะครับ
ให้บริวารให้สัญญาต่อกันว่าจะไม่กระทำการใดๆ

ตามบันทึกข้อตกลงแนบท้ายสัญญานี้

คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงยินยอมให้นำเข้าพิพาท
ดังกล่าว มอบหมายพี่สงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะครับ
และผมนะครับแล้วก็พี่บุญถาวรบรรยสิทธิ์
ทนายความของคุณประจักษ์ชัยนะครับ ร่วมกันพูดตีความวินิจฉัยข้อกฎหมาย
ข้อขัดแย้งข้อพิพาทเพื่อหาทางยุติปัญหาที่เกิดขึ้น
ทั้งหมดนี่คือข้อตกลงในสัญญาฉบับนี้นะครับ

แต่ว่า อันนี้คือเป็นข้อตกลงทั้งสองฝ่ายก็คือ
เป็นการที่คุณประจักษ์ชัยนะครับ
ฉีกสัญญาฉบับนี้ให้กับน้องอาร์มชุติมาเป็นอิสระ
เซ็นสัญญากันต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนนะครับต่อหน้าท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
นะครับ ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ

ทาง พี่ท่านทนายสงกรานต์ท่านพี่อัจฉริยะนะครับแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการ
นะครับ อย่างนี้ครับว่า ใน ประเด็นข่าวที่ผ่านมานะครับ
ในวงการเพลงก็เป็นห่วง
ต้องกลับขอบพระคุณนะครับพี่ๆทีมงานทุกท่านนะครับ
ที่ให้ได้มีวันนี้เกิดขึ้นด้วยด้วยระยะเวลาประมาณสัก ห้าหก เดือนที่ผ่านมานี้ก็
เป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจทั้งทางค่าย
แล้วก็ทั้งน้องอาร์มด้วยนะครับ
ที่จริงเราไม่เคยปิดกั้น บรรยากาศในการพูดคุย
ไม่เคยปิดกั้นทุกครั้งทุกสื่อ
เรารอน้อง เราก็มีเจตนาที่จะไม่อยากฟ้อง
ไม่อยากให้เป็นประเด็นถึงขนาดนี้นะครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเกมมันไหลมานะครับ
ทุกคนก็ต้องปกป้องสิทธิในข้อกฎหมายในเชิง
การต่อสู้ในในทางคดีนะครับที่จริง
มาถึงวันนี้ได้นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณทั้งรายการโหนกระแส

ทั้ง ที่วัดไผลล้อมวันนั้น
การก็เริ่ม ผ่อนคลายนะครับ
แล้วก็มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ก็ต้องกลับขอบพระคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับทุกวงการในวงการนี้นะครับ
ทั้งนายกสมาคมเพลง นักเพลงแห่งประเทศไทยพี่นกบุรพัฒน์
ทั้งพี่อัจฉริยะพี่สงการทั้งท่านทนายด้วย
แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความสนใจ
ต่อจากนี้ ในการฉีกสัญญานะครับ ที่จริงเราก็ ถามว่า
เรารู้สึกเสียดายไหมในความรู้สึกที่เราเป็นคนสร้างคนปั้น
วันที่น้องเข้ามาร่วมกับเราทั้งพ่อทั้งแม่วันนี้มาทุกครบนะครับ
ก็ดีใจครับสิ่งที่ผมจะพิสูจน์ต่อจากนี้ก็คือ
ความเป็นครู ความเป็นอาจารย์ ความเป็น ลูกพี่พูดง่าย
วันที่ผมเรียกน้องมาวันแรกเราลำบากลำบลกันมานะครับ
สู้กันมาสองปีกว่า ทุกเหตุการณ์เด้งขึ้นนะครับหน้าเฟซ
เมื่อย้อนหลังไปสองปีที่แล้ววันนี้เราอยู่ที่อัตตปือเพิ่งข้ามฝั่งมา
เราดีใจนะครับแล้วสร้างกันมาวันนี้นะครับแต่ว่าด้วยวาสนาด้วยบุญ
เราอาจจะมาถึงแค่นี้ เรายังรักกันได้ครับ
วันไหนเรายังกินข้าวกันได้ น้องก็ยังเป็นคนที่เรารัก
ก็คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
ไม่อยากจะใช้บรรยากาศของการทะเลาะเบาะแว้ง
เอา ผู้สนับสนุน เอฟ ซี มาด่าทอกัน
เราไม่อยากให้แฟนเพลงที่เราสร้างกันมาด้วยกัน
ทั้ง เอฟ ซี น้องอาร์ม เอฟ ซี ไหทองคำ เอฟ ซี ลำไย
เราสร้างมาด้วยกันครับสวรรค์ให้เรามาเจอกันสามคน
น้องคนหนึ่งอยู่บึงกาฬลำไยอยู่ร้อยเอ็ดประจักษ์อยู่ยโส
แต่สิ่งที่ผมเป็นคนกล้าคิด กล้าฉีก กล้า คิดบ้าๆบอๆ
ก็เป็นในห้างในยุคที่โซเชียลกำลังเบ่งบาน
ผมอาจจะเป็น case study อาจจะเป็นบทเรียนที่ราคาแพง
ผมจะต้องเป็นนายห้างคนสุดท้ายที่โดนด่าทอมากมายไม่เป็นไร
ผมต้องกลืนเลือด ผมรักของผม สักวันหนึ่งทุกคนจะเข้าใจ
ก็ ฝากไว้ว่ายังรักน้องอาร์มยังให้ความเมตตานะครับ
เรื่องที่ผ่านมาผ่านไป ไม่มีใครรู้เท่ากับประจักษ์ชัยแล้วก็อาม
เหตุผลจริงๆก็กลับมาทบทวนครับ ความ โมโหโทโสบันดาลโทสะ
เข้าวัดบ่อยๆก็ได้สติ ทุกคนก็ถ้ามีแต่ความ อาฆาตมาตร้ายกัน
ไม่มีใครว่ากลัวคดีนั่นกลัวคดีนี้ผมก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรในสังคม

ฉริยะไปตรวจสอบทรัพย์สินผมก็ไม่มีเลย
เพราะส่วนมากจะเป็นหนี้สินเยอะ

ไม่มีคำว่ากลัวเกรงคดีคดี
คิดถึงอย่างเดียวคือคิดถึงความดีแค่นั้นเอง

มาเตือนมาสอนมีพี่มีผู้หลักผู้ใหญ่
ในวงการทั้งท่านรองผบชนท่านก็มาเป็นสักขีพยาน

ผมก็ต้องฟังนายกสมาคมเพลง
ผมต้องเดินต่อน้องอาร์มก็ต้องเดินต่อครับ

ต้องหาชื่อเสียงจากการดังนี้
ต้องหาเงินต้องหารายได้จากตรงนี้ไป

ว่าใครชนะไม่มีใครฉลองหรอกครับวันนี้

แล้วได้อะไรเจ็บปวดทั้งคู่

รักกันนะโอเคนะครับ ครับ
ก็ยังไปช่วยงานอาจารย์ประ
ใช้อยู่นะครับ เดือนละประมาณ ห้า คิว

นะครับ ประมาณอีกประมาณอีกนาน

แล้วก็เดี๋ยวท่านท่านรองที่มาร่วมสังเกต

กรณีทั้งสองฝ่ายสมัครใจเลิกสัญญา

ฉีกสัญญาเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีนะครับ

เนื่องจากระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา
ไม่มีการเจรจากันที่เป็นกิจลักษณะนะครับ
เมื่อคู่สัญญาขัดแย้ง

ทำให้นักกฎหมายในประเทศไทยนะครับ
มีความสนใจในคดีนี้มากพอสมควร

มีทางเดียวที่จะทำให้คดีนี้ยุติได้
ดังนั้นก็คือต้องยื่นฟ้องคดีต่อศาล

เราจะไม่กลับไปตรงจุดนั้นครับว่าเป็นธรรมหรือไม่
วันนี้อยากกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า

เพื่อนรักผมนะเสี่ยวฮักผมนี้
กับน้องอาร์มมีข้อพิพาทกัน
สุดท้ายสามารถคุยกันได้

สัญญาเลิกกันได้โดยหนึ่งผลของกฎหมาย

สองโดยคู่สัญญาเนี่ยแสดงเจตนาร่วมกัน

ไม่อยากให้ขอใช้คำว่าฉีกนะครับ
ก็เป็นเรื่องดีครับที่ผมสามารถเข้ามาทำให้เพื่อนรักผมคนหนึ่ง
ลำบากใจมากครับกับการใช้วิชาชีพของทนายความ

แต่ด้วยความเพื่อให้สังคมเดินหน้าไปได้
อาจจะไม่ถูกต้องแต่อาจจะถูกใจ คนไทยทั้งประเทศ
ผมยอมได้นะก็เป็นเรื่องที่ดีที่น้องอาร์ม
ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกับผมนะครับบึงกาฬ หลายๆคนคงติดตามการไลฟ์สดของผม ผมไม่มีเจตนาอื่นใดครับคืออยากให้สังคมเนี่ยสงบสุข ประเด็นสำคัญคือไม่อยากให้เอาคดีนี้เคสนี้เป็นตัวอย่าง ในการบอกเลิกสัญญาหรือว่าอะไรยังไงอนาคตนะครับมันคนละกรณี อยากว่าอยากให้มองว่าไม่ใช่การเลิกสัญญาทาส สัญญามันทำโดยถูกต้องชอบด้วยกฎหมาย

การอยู่ด้วยกันแล้ว นะไม่ สมัครใจที่อยู่ต่อไป
ก็เป็นกรณีว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะครับ
มาพูดคุยกันตกลงกันเลิกสัญญากันนะ
ด้วยความยินยอมจะเป็นการที่ดีมาก
วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่อัจฉริยะ
ของพี่สงการคือก็ไม่อยากให้คดีนี้ยืดเยื้อไปนะครับ
ก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนถ้าหากปล่อยไป
ก็เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่าย
เมื่อทางเรานะครับก็เต็มที่ให้เต็มที่ทุกอย่างนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านรองด้วยครับ

มันอย่างอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
คือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะครับก็คือน้องอาร์มนะครับ
ก็คือคุณประจักรชัยนะครับต้องจ่ายค่าจ้างนะครับ

ก็หมายถึงว่านะครับคุณประจักษ์ชัยติดต่อน้องอาร์มไปแสดง
ก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ
ต้องจ่ายค่าตอบแทนหลังจากสิ้นสุด
อันนี้คือเหมือนการทำธุรกิจร่วมกัน
แต่เนื่องจากว่าเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์มาก่อนนะครับ
ตรงนี้เราก็เลยให้น้องอาร์มเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ

เพราะว่าตรงนี้คือไม่ได้เป็นสัญญานะครับ
แต่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสัญญาทางใจ
ที่ลักษณะคือก็ตอบแทนบุญคุณนะครับ
ส่วนหนึ่งที่ให้อาจารย์ประจักษ์ชัยด้วยนะครับ
ปีเจ็ดเดือนพี่อาจจะจะให้น้องอาร์มแถลงเองใช่ไหมครับ

นับจากวันนี้ไปต้นไปและจากเลิกสัญญาครับ
น้องอาร์มก็จะไม่สังกัดค่ายอื่นหรือค่ายใดนะครับ

หลังจากผ่านพ้นสองปีเจ็ดเดือนไปแล้ว
น้องอาร์มชุติมาถึงจะพิจารณาในการที่จะไปสังกัดค่ายหรือตั้งค่ายเพลงตัวเองนะครับ
นี่จะให้น้องอาร์มคุยกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเองครับ
ค่ะก็ยืนยันคำเดิมว่าหนูอยากได้อิสรภาพค่ะ
ก็ในสัญญา สอง ปี เจ็ด เดือน หลังจากวันนี้เป็นต้นไป
ก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าจะไม่เซ็นสัญญากับค่ายอื่นๆค่ะ
แล้วก็ แต่ละเดือนนะคะเดือนละห้าคิว
หนูก็จะทำงานร่วมกันกับทางอาจารย์นะคะ
ทางผู้จัดการที่เขาตกลงราคากันเองนะครับ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาราคาตลาดทั่วไปนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าต้องตายตัวนะครับ
ขึ้นอยู่กับว่าไกลหรือใกล้นะครับ
ก็ดีใจค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ ทนายสงกรานต์แล้วก็คุณอัจฉริยะ
ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วย
วันนี้ก็ดีใจเป็นวันที่รอคอยมานานๆ
ก็ไม่มีนะคะ
มี ที่ผ่านมาคือจริงๆ คือไม่มีไม่มีค่ายไหนติดต่อหนูเป็นพิเศษหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ ไม่มีค่ะ

หนูอยากทำงานโดยอิสระมากกว่าค่ะ
ไม่มีค่ะ คืออย่างนี้ครับ
ขณะนี้ผมนะครับได้ยื่นเรื่องต่ออธิบดีกรมสรรพากร
แล้วก็มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ
ขณะนี้เป็นอำนาจของอธิบดีกรมสรรพากร

หากท่านไม่ทำท่านก็ต้องถูกดำเนินคดี

ส่วนพี่ประจักรชัยนะครับกับครอบครัวนะครับ
มีหน้าที่ต้องไปแจงกับสรรพากรนะครับ
ตามกฎหมายผมไม่สามารถถอนเรื่องนี้ได้นะครับ
แล้วก็ต้องเรียนพี่สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลยว่า
การตรวจสอบนะครับเรื่องการเสียภาษีนะครับ
ทางพี่ประจักษ์ชัยกับครอบครัวต้องมีหน้าที่ไปแจงสรรพากร
เพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนรวมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยกเลิกสัญญาฉบับนี้นะครับ
ในเรื่องของสรรพากรหาพี่ประจักษ์ชัยเสียหรือไม่เสียเนี่ยผมไม่ก้าวล่วงนะครับ
หากมีการชำระเสร็จสิ้นแล้วนะครับเรื่องของปปงก็ไม่มีไม่มีผล
เพราะว่ากฎหมายปปงนะครับตามมาตราสามสิบเจ็ดสวิสามสิบเจ็ดตีนะครับ
ถ้าหากว่ามีการหลีกเลี่ยงเสียภาษีเกิน สิบ ล้านบาทต่อปีนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการชำระภาษี อัน
ดีกรมสรรพากรมีหน้าที่ต้องรายงานไปยังคณะกรรมการธุรกรรมก็คือปปง.
ตามกฎหมายฉบับใหม่ของประมวลกฎหมายรัษฎากรนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถือว่าเราทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเป็นหน้าที่ของอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ
ในการดำเนินการนะครับตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีนะครับ ครับผมในนามของฝ่ายกฎหมายของบริษัทไหทองคำนะฮะ ค่ายเพลงของเรานี่ได้มีการจัดทำการยื่นภาษีประจำปีทุกปีนะครับ
ส่วนน้องลำไยไหทองคำก็มีการยื่นถูกต้องทุกอย่างนะครับ
การที่พี่อัจฉริยะประธานชมรมเหยื่ออาชญากรรมไปยื่นให้ตรวจสอบก็เป็นเรื่องดีครับ
เพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่าทางค่ายหายทองคำเราเนี่ยได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าหาก ทางสรรพากรเข้าไปตรวจสอบเราก็ยินดีครับ
ระหว่างนี้ก็มีการพูดคุยนะครับมีการขอเอกสารบางส่วนไปแล้ว
เบื้องต้นก็ได้รับคำตอบจากทางท่านสรรพากรว่าเอกสารที่เรายื่นไปก็ถูกต้องทุกอย่างครับ

ไม่ได้กังวลอะไรเลยครับมีความสุขดีครับ
เพราะว่า ความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าลำไย รับงานอีเวนต์รับงานคอนเสิร์ตก็ผ่าน แวดผ่านอะไรหมดนะครับ
ฉะนั้นไม่มีตรงไหนที่จะไปไปหลอกตาได้เลยครับโผล่ทุกอันครับโผล่ทุกดอกครับ
หายทองคำก็ถือว่าทำถูกต้องฉะนั้นสิ่งที่ มีวันนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นประเด็นพ่วงไหลตามมาไม่มีครับ
ผมไม่มีอดีตเลยครับ แค่เพลงอดีตเคยพังที่เรารักกันเฉยๆว่าเออเราเคยลำบากลำบนมานะ เรามีอดีตเออก็แค่นั้นเองครับ
แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องผสมภาษีอะไรเลยครับ ก็ยืนยันคำเดิมว่ายินดีนะครับ
ไม่กังวลอะไรเลยครับผม ในห้างเตรียมเอกสารหรืออะไรพร้อมหรือยังคะในการไปชี้แจง โอ
มีพนักงานครับก็จ่ายกันเราบริษัทเราตั้งมาเกือบเกือบสองปีครับก็เสียมาตั้งตั้งแต่ปีก่อนนะแล้วก็ปีนี้ก็ครึ่งปีก็เสียแล้วครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
นั้นเป็นเราเราจ่ายภาษีในลักษณะยังไงอะคะ
ตอนนั้นเป็นภาษีบุคคลธรรมดานี่แหละครับก็รับบัตรประชาชนนี่แหละครับอ่าครับหักหน้าที่จ่ายเลยครับ
เพราะว่าตอนนั้นค่ายอินดี้ก็เป็นอย่างนี้หมดทุกประเทศนะครับ
ทุกคนในประเทศนะครับไม่มีใครมาจดบริษัทก่อนว่าจะดังนะครับ
ก็ลง YouTube กันเล่นเล่นหัวหัวกันไป
มีคอนเทนต์มีอะไรก็เหมือนกับรายการต่างๆเด็กที่เป็นเน็ตไอดอลนะครับ
พอมีกระแสมาปุ๊บมีคนกล้าจ้างงาน
จ้างงานเนี่ยถ้าเราไปปิดวิกหรือไปปิดสังกะสีเองเนี่ย
มันก็เป็นเงินสด ปกติใช่ไหมครับก็จ้างไปห้าพันหมื่นก็ว่าไป
เขาถามว่าเอาเราจ่ายแวดยังไง เราก็ต้องไปจดบริษัทเขาทีนี้

ถ้าคนคิดว่าจะดังเพลงก็ไม่ซื้อเพลงละหมื่นครับ

แต่ถามว่าซื้อแล้วไม่ดังคืนได้สักครึ่งไหมก็ไม่ได้ครับเหมือนซื้อลอตเตอรี่ครับ
ฉะนั้นมันก็มันเป็นก็เรื่องธรรมชาติของวงการ
อันนี้ก็ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ
ในประเด็นนั้นนะครับที่จริงก่อนที่น้องจะมาถึงจุดนี้เนี่ย

มันเป็นการสร้างโปรไฟล์มันเป็นการ
คือน้องเนี่ยเริ่มที่จะมีกระแสหลังจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เมื่อต้นปีมาที่แยกฉีกออกไปจากน้องลำไย
แล้วก็เริ่มมีตัวตนมีแบรนด์ของตัวเอง

สัญญา สี่ห้า ปีเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะดังเพลงไหน
ถ้ารู้ว่าจะดังเพลงแรกเอาโป้งเลย
ถ้าไม่ดังเลิกกันเนี่ยมันมันสามารถเขียนคุมไม่ได้

หรือบางทีเราไปงานหมื่นหนึ่งก็ต้องไปนอนดีกว่านอนอยู่บ้าน

ถ้าน้องไม่ได้ขึ้นก็กลัวว่าน้องจะว่างอยู่บ้าน

แต่พอน้องมีราคาตอนนี้สิครับมันเป็นราคา

วันนี้มูลค่าเพิ่มของอาร์มชุติมาไปแล้วครับท่านทนายครับ

แต่ก่อนไม่มีใครรู้หรอกครับอินดี้ก็คืออินดี้

มีผ้าขาวม้าพัดคอ พวกเราก็มาแบบอินดี้
อยู่ตามกองฟางตองท้องไร่ท้องนา
แต่วันนี้มันดังแล้วครับไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
แต่วันนี้น้องมีมูลค่าแล้วค่อยไปตั้งครับทีนี้เจ็ดสิบสาม
แต่ตอนที่ผมลงทุนน้องไม่ได้ควักเงินเจ็ดสิบสามสิบมาวัดกัน
Budget budget คู่กันนะครับ มันเลยตีไม่ออกนะครับ
เพราะว่าผมเนี่ยเอามาเพื่อลงทุนน้องมีความสามารถ
เขียนเพลงร้องเพลงได้นะเดี๋ยวอาจารย์ลงทุน
เท่าที่ลงทุนได้นะครับอ่าโอเคครับประมาณนี้ไม่มีประเด็นครับ
หลังจากนี้ก็น้องก็จะสบายใจครับว่าน้องเห็นราคาแท้จริงว่า
กว่าจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าแบ็คอัพค่ารถตู้ค่าคนขับ
ค่าคนเปิดแผ่นค่าแดนเซอร์ทุกอย่างนะครับ

ในช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ในการเซ็นสัญญาตอนนั้น
เราไม่ได้เล็งเห็นผลหรอกครับว่ามันจะมีรายได้จาก YouTube จริงๆจังๆ
แม้แต่เซ็นสัญญาในช่องสัญญาที่เป็นสัญญาซื้อขายเพลง
ก็ไม่มีว่ารายได้จากตรงนั้นตรงนี้จาก YouTube หรืออะไรนะครับ
คือถ้าโอนสิทธิ์ก็คือโอนสิทธิ์เขาจะไปทำจากช่องไหน
เพื่อให้เกิดรายได้คอนเทนต์อะไรเขาไม่ได้ระบุครับ
ฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของค่ายเทปทุกค่าย
ถามว่าตอนนี้ค่ายแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล็งว่าต้องไปให้ผู้ผู้แต่งเพลงนะครับ
ไปถามได้เลยครับตอนนี้ไม่มีครับตรงนี้ประเด็น
นี้ ครับ เรื่องนี้น้องอาร์มยังมีอะไรค้างค้างคาใจหรือไม่พอไม่ happy อยู่ไหมคะ อ่าใน
ตอนนี้หนูก็ไม่มีอะไรติดใจแล้วค่ะ
ก็คือ คือตอนนี้ก็คือ อ่า พึงพอใจแล้วในตรงนี้นะ ณ จุดนี้นะคะ
ก็คืออิสระภาพ

ก็อยากให้ว่าในภาวะที่น้องอาร์มยังไม่ดังนะครับ
วันนี้ก็คงคิดว่าดังกว่าน้องลำไยน้องอายเรานะครับ
ปีหกเดือนก็คงครึ่งหนึ่งของสัญญาห้าปี
ความเป็นธรรมวันนี้หายทองคำนะครับ
ก็ได้คืนกับน้องอาร์มไปแล้วนะครับ
ก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชน ให้ความเห็นใจกับทางค่ายเราด้วยนะครับว่า
ณเวลานี้จุดนี้น้องอาร์มก็ คงที่จะไปกอบโกยผลประโยชน์
หรือว่ารายได้หลังจากที่ ยกเลิกสัญญาไปนะครับ
ทางเราก็ไม่ได้จิตใจที่จะไปเรียกร้องส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากน้องอาร์ม
ประโยชน์ต่างไม่ว่างานแสดงหรืองานโชว์ตัวหรืองานโฆษณาต่าง
เป็นผลประโยชน์ของอาร์มทั้งหมด ตรงนี้ก็เป็นว่า win-win

คุณทางคุณประจักษ์ชัยแล้วก็ทางทนายบุญถาวรนะครับ
น้องอาร์มคงจะต้อง มุ่งหน้าทำทำงานต่อไปนะครับ
ตามฐานานุรูปของตนนะครับ
คงจะไม่ไป มุ่งทำงานแบบกอบโกยอย่างเดียว

เรียนเชิญท่านท่านรองเอ่อมาสังเกตการกล่าวเล็กน้อยครับ ครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ท่านทนายสงกรานต์ทนายอิสระ
และท่านถาวรและท่านประจักษ์ทุกท่านนะครับ
ก็ผมมาในฐานะสักขีพยานครับ

สามารถที่จะเจรจาตกลงกันด้วยดีนะครับ
ถือว่าเป็น win-win ทั้งคู่นะครับ
ไม่มีใครเสียนะครับได้ทั้งคู่นะครับ
ก็อยากให้ ทั้งสองฝ่ายยังปรองดองยังรักกันเหมือนเดิมนะครับ
มีอะไรยังคุยกันได้อะไรเช่นเดิมนะครับ
สักวันหนึ่งอาจจะมาร่วมงานอีกก็ได้นะครับไม่แน่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีการทำสัญญากันในวันนี้
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทั้งคู่จะได้ ไม่มีการบาดหมางใจกันไม่ทะเลาะกันนะครับการฟ้องร้องไปไม่
ทั้งคู่ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ ไม่มีฝ่ายใดชนะ ไม่มีฝ่ายใดแพ้ แต่ถ้าฟ้องแล้วเนี่ยครับมีฝ่ายชนะฝ่ายแพ้มันก็ไม่ดีนะครับ
การตกลงวันนี้ถือว่าเป็นการชนะทั้งคู่นะครับ

ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ขอบคุณทางท่านทนายความทั้งสองฝ่ายท่านอาจารย์ประจักษ์นะครับ
ที่ท่านมีความเมตตาธรรมนะครับอยู่ในตัวเองนะครับ
มีสติมีอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
ขอบคุณน้องอาร์มนะครับที่ยังมีอนาคตอีกไกลนะครับ
ที่จะต้อง มีความก้าวหน้าไปมากกว่านี้นะครับ
อายุ สิบเจ็ด ปีสามารถแต่งเพลงได้ดังขนาดนี้

ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ หลังจากแถลงข่าววันนี้คือข้อพิพาททุกอย่างจะจบสิ้นแล้วถูกต้องไหม
ครับจบครับเพราะว่าเรามีสัญญาอยู่ครับ
และทั้งฝ่ายดีได้มีการเซ็นสัญญาในนี้ครับ

คิดถึงแล้วก็ยังทุกภาพที่มันเด้งขึ้นมาก็เป็นความทรงจำ

ก็ค่อยว่ากันครับอยู่ที่น้องครับ
เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
ยืนยันว่าจบกันแบบ happy ending นะคะ ถ้ามีโอกาสขอโทษหรืออโหสิกรรมอะไรกันหรือยังคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขอให้เซ็นสัญญากันก่อนครับ
เซ็นสัญญาแป๊บหนึ่งครับพี่ประจักษ์ชัยเซ็นก่อนนะ สอง

นิ่งครับนิ่ง
เดี๋ยวพอเซ็นเสร็จผมให้พี่สื่อมวลชนถ่ายได้นะครับ

ไม่ต้องเซ็นตัวใหญ่เลยนะพี่

คือยังไม่ได้ความรู้สึก เป็นรายละเอียดสัญญา ไลฟ์อิโมชั่นไม่เอา

ถึง

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ อาร์มไม่มีเรือครับ

โชว์เอกสารเลยค่ะ ยืนเลยค่ะ ยืนโชว์เอกสารเลยค่ะ อ่าโอเค
ยืนทุกคนเลยก็ได้ค่ะ ภาพจะได้สวย มองกล้องมองเรียงกันเลยค่ะ ภาพจะได้สวย มองมาทางนี้หน่อยนะครับ ขอมองตรงกลางนะคะ